ช่วงนี้ไปดูดราม่านมโรงเรียนกันหน่อยนะครับ
เกิดขึ้นในโรงเรียนดังในกรุงเทพมหานครย่านยานนาวา
มีคนเขาถ่ายคลิปเอาไปแฉไว้ในเพจดัง
บอกว่านมโรงเรียนมันต้องแจกฟรี
ทำไมมีการเอานมโรงเรียนไปปรุงใหม่ต้มใหม่
แล้วก็ไปขายให้กับเด็กนักเรียนกิน

เก็บของไปซ่อนกันค่ะ
ขายถั่วได้อย่างเดียวกับกับแอร์กาโตะ เข็นเข้าเข็นออก
คลิปนี้เพจชมรมสตองต้านทุจริตประเทศไทย
โพสต์เอาไว้อ้างว่าเป็นคำพูด
เป็นคลิปบทสนทนาของบุคคลหนึ่ง

มีการนำนมโรงเรียนจากโครงการของรัฐบาลเนี่ย
ที่ได้มอบนมกล่องให้กับนักเรียนทุกคนดื่มฟรี
แต่โรงเรียนกลับนำมาปรุงใหม่ครับทำเป็นนมเย็น
แล้วก็ขายให้กับนักเรียนแก้วละห้าบาทนะฮะ
นี้เขาก็โพสต์ภาพเนี่ยมันจะมีภาพของกล่องนมเปล่า
บางภาพก็เป็นช่วงที่แม่ค้ากำลังเทนมใส่ในหม้อเพื่อต้ม
แล้วก็มีภาพครูเนี่ยกำลังตักนมให้เด็กจนสังคมพ่อแม่ผู้ปกครอง
มีการเรียกร้องให้ไปตรวจสอบว่าเหตุการณ์นี้ทุจริตหรือเปล่า
ทำไมปล่อยให้มีการนำนมโรงเรียนไปปรุงแล้วก็มาขายให้กับนักเรียนแบบนี้นะฮะ
จากนี้เพจดังกล่าวยังได้โพสต์ภาพข้อความอ้างด้วยว่าก่อนหน้านี้
โรงเรียนนี้เนี่ยทุจริตโครงการอาหารกลางวันของนักเรียนด้วยในช่วงเปิดเทอมที่ผ่านมา
ให้นักเรียนเนี่ยกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นอาหารเช้านี่ภาพขวามือ
แล้วก็ยังนำวัตถุดิบอาหารในโครงการไปปรุงขายให้กับนักเรียนเฉลี่ยจานหนึ่งเนี่ยสิบห้าบาทอีกด้วยครับ
ล่าสุดทางผอโรงเรียนวัดยานนาวาที่ถูกกล่าวหา
เดินทางไปที่สนยานาวาแล้วครับ
เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เนื่องจากว่าข้อมูลทุกอย่างที่เพจนำไปโพสต์ไปเปิดเผยผอบอกว่า
ไม่เป็นความจริง อย่างภาพบะหมี่เนี่ยเป็นเพียงอาหารว่างที่สหกรณ์โรงเรียนขาย
มีการปรุงสุกตามหลักโภชนาการไม่ใช่เป็นวัตถุดิบของโครงการอาหารกลางวันของรัฐบาล
แล้วก็มีการยกเลิกไม่ได้ขายไปแล้วเป็นภาพเก่านะครับ
ส่วนภาพของนมโรงเรียนที่เพจอ้างว่าเป็นนมกล่องที่รัฐบาลแจกฟรี
นำไปปรุงไปขายให้กับนักเรียนผอก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเช่นเดียวกันนะฮะ
ที่โรงเรียนนำมาปรุงใหม่เพื่อแจกให้กับนักเรียนในการทำกิจกรรมในงานต่าง
เชื่อว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของคนที่ไม่พอใจในการบริหารงานของเขา
ก็เลยสร้างกระแสขึ้นมาโจมตีนั่นเองนะครับ
ยืนยันไม่ได้ขาย เป็นการ แจกเอาไป ปรุงใหม่อืมไม่ได้ขาย นะครับ